ไปดูประเด็นร้อนในวงการบันเทิงในช่วงเวลานี้นะครับ
ก็คือปมรักร้าวของสองดาราวัยรุ่นชื่อดังนะครับ
พระเอกหนุ่มพีชพัชระและนางเอกลูกครึ่งแพทิเซียกูธ
หลังจากที่ฝ่ายชายออกมาเปิดใจไปแล้ว
วันนี้ฝ่ายหญิงก็ออกมาเปิดใจถึงปมรักร้าวในครั้งนี้ด้วยนะครับ

หนุ่มไฮโซซึ่งเป็นดาราด้วย นามสกุลใหญ่เลิกกันแล้ว

เลิกกันแล้วและที่สำคัญ พอเลิกกันไปแป๊บเดียวอะ

ซึ่งคนใหม่เนี่ยเป็นอารมณ์แบบน้องเขยดาราซุปตา

ฝ่ายชายเขาจับได้ไม่ต้องสตันไม่ต้องสตัน

ก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุนี้มาแล้วเมื่อปีก่อน

นั้นโอ้ไม่เอาพูดเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเข้าตัวอีกอย่าเลย
กลายเป็นเรื่องร้อนในโลกออนไลน์ทันที
หลังพิธีกรสุดแซ่บจากข่าวใส่ไข่
เปิดประเด็นร้อนจีคู่รักวัยรุ่นเลิกกันแล้ว
แถมฝ่ายชายจับได้ว่าแฟนสาวปันใจ
โซเชียลทายกันยกใหญ่ว่าไม่มีคู่ไหนจะเข้าเป้าเท่ากับคู่รัก
พีชพัชระจิราธิวัฒน์ดาราไฮโซตระกูลดัง
กับแฟนสาวนางเอกลูกครึ่งแพทิเซียกูธ
ต่อมาพีชพัชระโต้ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริง
ความสัมพันธ์กับแฟนสาวยังดีอยู่
แต่ข่าวลือกลับไม่จบแค่นั้น
เพจดังยังแฉไม่เลิกว่าฝ่ายหญิงควงหนุ่มใหม่ซะแล้ว
และทิ้งระเบิดตูมใหญ่ภาพหลุดคล้ายแพทิเซีย
ร่วมดินเนอร์ไฮโซโน้ตวิเศษ
น้องชายสามีของซุปตาชมพู่อารยา
ตามมาด้วยการจับโป๊ะอีโมติคอนรูปหมี
คล้ายเป็นสัญลักษณ์สื่อรักระหว่างกัน
ในที่สุดพีชพัชระออกมายอมรับผิดว่าโกหกในครั้งแรก
เพราะคิดว่าจะแก้ปัญหาได้
แต่ในที่สุดเมื่อรักซ่อมไม่ได้
ก็ขอตัดใจหันมาซ่อมตัวเอง

ตัดสินใจยากไหมครับ ตอนนั้นที่เราตัดสินใจว่าเราจะเลือกเดินออกมาอย่างเงี้ย ยากครับ ไม่ว่

แต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้อง ทำไงได้เรา

เราเลยตัดสินใจว่าเออ ดีกว่าเราก็ต้องซ่อมตัวเองต่อไป
ปมร้อนเจ็บแบบจุกพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวอย่างต่อเนื่อง
เพราะเรื่องราวมือที่สามยังทำเอาแฟนคลับคาใจ
ยืนยันรักจบเพราะคนสองคนไม่มีเกี่ยวเรื่องมือที่สาม
กับไฮโซโน้ตยังอยู่ในฐานะคนรู้จักกันเท่านั้น

ไปอะค่ะเขาพยายามยื้อหนูไว้แล้ว หนูก็พยายามเหมือนกันค่ะ คนที่ยังเข้าใจเราผิดไหม แบ๊วๆใสๆของน้องแพทไปเลยอะไรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างแบ๊วแบ๊วใสๆคือหนูก็
ยังไม่หยุด เพราะคอยหลังการเปิดใจไม่
กี่นาทีโลกโซเชียลก็แห่แชร์ภาพหลุด

ไปดูหนังกับไฮโซที่ตกเป็นข่าวด้วย
ขัดแย้งกับการให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพียงคนรู้จักกันเท่านั้น
ทำให้ในทวิตเตอร์ตลอดทั้งวันนี้
ยังวิพากษ์วิจารณ์กันแบบต่อเนื่อง
จนต้องเรียกได้ว่าตลอดการเป็นนักแสดงของแพทิเซียกู๊ดในวงการกว่า แปด ปี
เหตุการณ์นี้ทำให้เธอเป็นข่าวดังมากที่สุดก็ว่าได้